เมื่อวานนี้ผมเปิดทีวีสองจอ
แต่อีกจอหนึ่งนะ

โอ้โหเล่นห้าเซตนะครับ
นักกีฬาเหนื่อยมากนะแต่เมื่อวานนี้นะครับคว้าแชมป์เอเชียเป็นสมัยที่สาม
โอ้โหคุณผู้ชมนายกเศรษฐาคนดังอย่างนี้ดีกว่าบิ๊กปงบิ๊กป้อมมาดามแป้งอะไรนี่
โอ้โหติดขอบจอกันหมดครับเมื่อคืนนี้เป็นข่าวดีของแฟนวอเล็กบอลนะครับ
หญิงทีมชาติไทยและคนไทยนี่แหละหลังจากผลการแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ที่แข่งขันนัดชิงชนะเลิศที่สนามชาติชายฮอโคราช
โอ้โหผลการแข่งขันคุณผู้ชมสาวไทยนะครับเฉือนเอาชนะจีนสามต่อสองเซต
เป็นการคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สามมาครองได้สำเร็จต่อจากปี สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม ครับ
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ศึกวอเล็กบอลชิงแชมป์เอเชียระหว่างไทยกับจีน
ทีมไทยชนะจีนแบบสนุก สามต่อสอง เซต ผมขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับ
ทั้งกับทีมนักกีฬานะครับทีมผู้ฝึกสอน
และที่มากกว่าชัยชนะคือความอดทนมุ่งมั่นและความพยายามของทุกคน
ดีใจกับทุกคนในทีมมากๆครับถ้าคุณผู้ชมติดตามวอลเลย์บอล
ฟอร์มไม่ค่อยดีมีดราม่ามีเกลียนคีย์บอร์ดมีโค้ชคีย์บอร์ด
มีอะไรเพียบเยอะแยะไปหมดนะฮะนี่ฝ่าฟันมาได้
โอ้ก็ถือว่าสุดยอดจริงหัวใจของพวกเธอ ไปดู นะครับ
บิ๊กป้อมหน่อยดิ นี่ คนนี้เอ้าทำไมอะทำไมท่านเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
อะไรยังไงอย่าลืมอย่าลืมว่าท่านเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ใช่ พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยนะครับ
ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยใน พระบรม ราชูปถัมภ์เป็นไง นี่ นี่ เฮ้ยดอมดูหน้าจอเลยใช่วอลเล่ป่ะ กำลังเชียร์เลยอืม นี่ดูหน้าจอเลย นะ เออ
โอ้โหเนี่ยครับแม่แม้ว่าจะไม่ได้ไปเชียร์ขอบสนามก็ตาม
บิ๊กป้อมชื่นชมในความมุ่งมั่นทุ่มเทและแสดงความยินดีกับทีมวอเล็กบอลสาวไทย
เช่นเดียวกับมาดามแป้งฮะ มาดามแป้งนะครับ
คุณนวลพันธ์ล่ำซำนี่ดูอยู่บ้านนะดูอยู่บ้านนะ
นี่คือผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยแต่เชียร์วอเล็กบอลสุดใจเหมือนกัน
โพสต์คลิปนั่งเชียร์อยู่บ้านโอ้โหตอนชนะเท่านั้นแหละครับ
หันมาพูดกับนะฮะคนถ่ายคลิปเลยนะครับมีบอกว่า
แสดงความยินดีกับน้องๆพวกเราลุ้นใจจะวาย
มาดามแป้งเนี่ยนะครับยืนปรบมือเลยแล้วกล่าวชื่นชมสาวไทยว่าเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
นี่แหละครับก็เป็นความสุขของคนไทย
ทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้
ประตูต่อศูนย์อันนี้ผมก็ติดตามดูอยู่เหมือนกัน